เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่แยกวัชรพลเนี่ยเขามีวัยรุ่นสองคน
ไปก่อเหตุไล่แทงไล่ฟันคนที่จอดรถจักรยานยนต์คือคล่อมรถจักรยานยนต์ขณะที่ติดไฟแดงอยู่
คือผู้ต้องหานี่มีสองคนหนึ่งคนเนี่ยเข้ามอบตัว อีกหนึ่งคนเนี่ยมีการติดตามจับกลุ่มตัวไว้ได้นะคะ
ตำรวจก็เอาตัวมาสอบสวนนะคะถามว่าทำไปทำไมสรุปสุดท้ายแล้วเขาบอกว่าเขาไม่พอใจ
คนขี่รถจักรยานยนต์คนที่เขาไปทำร้ายเบิ้ลเครื่องใส่
คือมันเกิดขึ้นเป็นเหตุเฉพาะหน้าเกิดขึ้นในท้องถนนนี่แหละจน
นี้นะคะก็คือนายสารวุฒิหรืออ้ำน้องเอียนอายุสิบเก้าปี
คนนี้เข้ามอบตัวและนายคำคูณหรือนิวแซ่โออายุยี่สิบปี
คนนี้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวได้นะคะ
นำทั้งสองคนนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังจากที่ก่อเหตุใช้มีดทำร้ายร่างกาย
นายนัทพงศ์นเทียนสินอายุ ยี่สิบสี่ ปี
และนายอำพลเอี่ยมสำอางอายุยี่สิบสามปี
นายอำพลเป็นพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยเหลือ
นายนัทพงศ์ได้รับบาดเจ็บถูกแทงเหมือนกันเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นห้าแยกวัชรพล
เขตบางเขนกรุงเทพช่วงเที่ยงของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
ทั้งนี้ผู้บาดเจ็บยืนยันว่าไม่รู้จักผู้ก่อเหตุมาก่อน
จากนั้นตำรวจสนคันนายาวนะคะหลังจากเกิดเหตุแล้ว
พูดถึงเรื่องของการติดตามจับกลุ่มตัวเนี่ยนะคะ
ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวในนิวได้

ผู้ต้องหาทั้งสองคนรับสารภาพบอกว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุจริง
วันเกิดเหตุในอ้ำเป็นคนที่ขี่รถจักรยานยนต์
หมวกกันน็อกเต็มใบสีดำพกอาวุธเป็นมีดสั้นและเป็นคนแทง
ส่วนนายนิวเป็นคนซ้อนท้ายค่ะสวมหมวกกระน็อกเต็มใบเหมือนกัน

รวมทั้งเป็นคนที่ลงมือชกต่อยคู่กรณีก็คือนายนัทพงศ์ด้วย
ไปไหนกันคะพกมีดสั้นกับพกดาบเนี่ย จะไปเรียนฟันดาบเหรอคะ?
คือเขาพกไปทั้งสองคนเลยเนี่ยนะ คะเขาอาจจะเตรียมตัวเตรียม ตัวนะคะ ค่ะ ค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกสิงห์สิงห์เดชผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลคันนายาว
เปิดเผยว่าผู้ต้องหาให้การ
บอกว่าระหว่างที่ตัวเองขี่รถจักรยานยนต์มาตามเส้นทางแถวนี้แหละวัชรพลนี่แหละ
แล้วไปเจอกับนายนัทพงศ์พร้อมกับแฟนสาว
เขาบอกว่าตอนนั้นนายนัทพงศ์
เบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์ใส่
บึ้นบึ้นได้ยินแล้วมันโมโห
หรือเขาเร่งเครื่องธรรมดาหรือเปล่าคุณ เขาคิด

ก็เลยเปิดหมวกกันน็อกแล้วก็ถามว่า

ยังไม่ทันได้ฟังคำตอบเลยนะคะ
ใช้มีดฟันแขนนายนัทธพงศ์
งด้านหลังนายนัทธพงศ์ค่ะ
ส่วนการขยายผลของทั้งสองคนนี้
เวลาเขาเอาผู้ต้องหาเนี่ย

ว่าจับกลุ่มตัวได้เขาก็ต้องมีการตรวจสอบประวัติใช่ไหม
ขยายผลไปพบว่านายอ้ำกับนายนิวเคยก่อเหตุอย่างอื่นมาด้วยนะคะ
สองคนนี้เคยร่วมกับอีกหนึ่งคนวัยรุ่นคนนี้ชื่อในเบสอายุสิบหกปี
ซึ่งยังจับกลุ่มตัวไม่ได้เคยก่อเหตุลักษณะคล้ายแบบนี้เลย

ตอนนั้นร่วมกันใช้มีดทำร้ายร่างกายผู้ชายอายุสิบหกปี
บาดเจ็บที่หน้าร้านค้ากลางซอยวัดพรพระร่วงประสิทธิ์เขตสายไหม
และหลังจากนั้นวันเดียวกันสองชั่วโมงถัดมา
แก๊งนี้สามคนก่อเหตุใช้มีดทำร้ายร่างกายผู้ชายอีกหนึ่งคนเย็บสิบเจ็ดเข็ม
ที่หน้าอาคารสองการเคหพรพระร่วงประสิทธิ์อยู่ใกล้กันนั่นแหละ
วันนี้นะคะญาติของผู้เสียหายทั้งหมด
ตั้งแต่เหตุการณ์เมษายนเขามาชี้ตัวผู้ก่อเหตุด้วย
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
พกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรและควบคุมตัวไปทำแผนทั้งสามจุดเลย
ไม่ใช่เหตุการณ์เดียวนะที่แก๊งนี้เขาก่อเหตุมาแล้ว
จับกลุ่มตัวได้สองคนเหลืออีกหนึ่งคนในเบสอายุสิบหกปี
พกมีดดาบเป็นอาวุธเลยแหละ ถ้าอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ก่อเหตุลักษณะเดียวกันมาแล้วเนี่ยนะคะ